สิ่งแรกที่เป็นนายกและเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสิ่งแรกเลยที่ต้องทำเลยเนี่ย
ไม่มีสิ่งแรกครับไม่มีสิ่งแรกเพราะทุกเพราะปัญหามีเยอะแยะไปหมด
หลาย ๆ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องความยาก ทุกเรื่องทำพร้อมกัน
ความยากจนความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมสิทธิเสรีภาพ
มีหลายอย่างครับถ้าคุณจะมาเป็นนายกแล้วคุณทำได้แค่อย่างเดียว
คุณอย่ามาเป็นดีกว่า ไม่มีหนึ่งสองสามสี่อะไร
ทุกอย่างทำทำพร้อมกันหมด หนึ่งอะเป็นหนึ่งหมดอะ
เป็นหนึ่งหมดอะใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างอย่าง
อย่างที่ผมเรียนสเต็ปแรกคือเข้าคูหากาเบอร์ยี่สิบเก้า ครับ
ให้เราได้คะแนนเสียงเยอะสุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้
ก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียว จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้
เชิญท่านรัฐมนตรีหลายท่านที่บางปัญหายังเกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง
กระทรวงเกษตรก็ต้องช่วยพี่น้องประชาชนที่ลดค่าใช้จ่ายในการที่จะเปลี่ยนจากการ
เผามาเป็นการไถกลบหรือใช้จุลินทรีย์มาย่อยสลายใช่ไหมครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้ ผมถึงบอกครับวันนี้เนี่ยมีเวลาแค่สี่สิบวันนะครับ
ผมมาคุยกับคุณภาคภูมิวันนี้เพื่อเรามา
ทำความเข้าใจเรื่องนโยบายของพรรคเพื่อไทย

มีความมั่นใจขึ้นว่าเราสามารถทำได้
แล้วก็วันที่สิบสี่พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์
เอาละเดี๋ยวผมจะถามเรื่องนโยบาย
แต่ฟังตรงนี้เนี่ยคุณเศรษฐาบอกถ้าเป็นไปได้
ขอเป็นรัฐบาลพักเดียวสามเจ็ดหกขึ้นไป

อยากได้อย่างนั้นแต่ถามว่ายากไหมยาก

ถ้าได้อย่างนั้นจริงเนี่ยตามความความต้องการเนี่ย
ไม่กลัวเขาจะว่าเป็นโอ้โหรัฐบาลพักเดียวพระเด็จการรัฐสภาอะไรอย่างนี้หรอ
ผมถือว่าเรายึดโยงเสียงประชาชนเป็นหลัก

ผมเป็นคนที่ในชีวิตการทำงานมา ผมให้เกียรติทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคธุรกิจด้วยกันนะครับ
ถ้าเกิดมันอยู่ในตำแหน่ง ได้โอกาสได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็ต้องให้เกียรติทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
เราจะทำอะไรเองคนเดียวไม่ได้หรอกครับเรารู้ว่าไม่ยั่งยืน
ถึงแม้จะมีสามร้อยเจ็ดสิบหกก็ตามที นะครับจะเป็นท่านสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
จะเป็นคนรุ่นใหม่จะเป็นคนอนุรักษ์นิยมจะเป็นคนเสรีนิยมเราต้องคุยหมดครับ
คุณจะยึดแต่แค่สามร้อยเจ็ดสิบหกมา แล้วก็ตะแบงจะทำอะไรทำตามใจชอบก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้เสมอไปแต่ถ้าเรามีเหตุมีผลต้องเดินสายพูดคุยอธิบาย
ปรับปรุงแต่งเติมนโยบายของเรา

ไม่ทราบครับอันนี้ต้องถามกรรมการบริหารครับ

ตรงนั้นแต่ว่าเรื่องของการต่อรองมันก็มีอำนาจในการต่อรองที่ดีขึ้น
ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะเอาใครเข้ามาพรรคเป็นเป็นพรรคร่วมด้วยก็ต้องคุยเรื่องนโยบายให้ชัดเจน ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง